สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
มาแล้วค่ะเส้นเล็กเนื้อรวมชามโตที่จัดหนักจัดเต็มชนิดว่า
แน่นจนแทบมองไม่เห็นเส้นกันเลยทีเดียว
บอกเลยนะคะว่าชามนี้ไม่ได้เซ็ตเพื่อถ่ายทำ

เครื่องเยอะแบบนี้นี่แหละค่ะใครที่เป็นลูกค้าประจำก็คงรู้กันดี
แต่จะว่าไปจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้จะได้ใจเฮียน็อตของเราขนาดไหน

เอาละครับพร้อมที่จะชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อสูตรน้ำแดงแล้วนะครับ
ผมค่ะลองชิมกันแล้วกันนะ เมนูที่สั่งในวันนี้ก็คือเส้นเล็กเนื้อรวม
อืมปรุงรสเรียบร้อยแล้วไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมอีกเลย ค่ะ
น้ำซุปหวานหอมจริงนะครับเดี๋ยวลองดูเนื้อนี่อันนี้คือเนื้อโกเบ
ใช่ไหมฮะ นี่ที่ทำว่า ใช่ค่ะนี่เป็นเนื้อโกเบค่ะ

ติ๋วเขาบอกว่าทำยากมากใช้เวลาขั้นตอนในการทำนานมากเลย
และเนื้อแบบนี้แถมจริงที่บอกว่าโกเบเนี่ยไม่ใช่ว่ามาจากประเทศญี่ปุ่นด้วย
คือคนญี่ปุ่นมากินแล้วบอกว่าโอ้โหอร่อยเหมือนเนื้อโกเบเลยอ่าค่ะ

ชามนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่หมวยครับ หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทค่ะ ค่ะ
ไม่แพงนะสำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อถือว่า กลางกลาง ใช่ค่ะ
ไม่ได้สูงแล้วก็ไม่ได้ถูกเพราะว่าตรงนี้เราใส่แบบเครื่องเยอะจริงจริง
มีทุกอย่างครบ ครบทุกอย่างจริงเนอะ อืม ค่ะ ครบทุกอย่างค่ะ
นอกจากเมนูนี้แล้วมีเมนูอื่นที่ขายดีไหมครับ อ๋อของเรานี่จะเป็นหม้อไฟค่ะ
หม้อไฟค่ะหม้อไฟนี้ใส่อะไรบ้างอ๋อหม้อไฟแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งอืม
ของเรามีครบค่ะ มีครบทุกอย่างเลยอยากเลือกอะไรก็ใส่ไปเลย ค่ะ
แล้วเวลาทานทานยังไงหม้อไฟ คือเนื้อทุกอย่างจะให้มาสดสด เราทานแบบซุกี้นะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็น หม้อไฟน้ำซุป เราก็เอาไปลวกลวกแล้วก็ทานกับเส้น
อย่างนี้ชุดเท่าไหร่หม้อไฟ อย่างละแปดสิบราคาเดียว หมายถึงว่าเนื้ออย่างละแปดสิบ
ใช่ ค่ะ ใช่ จานละแปดสิบ แล้วก็ทานได้ตามใจชอบเลย ตั้งแต่ทานมานี่ไม่แปลกใจนะว่าทำไม
ถึงยอมทิ้งอาชีพช่างเสริมสวย มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ค่ะ
เพราะว่าได้เขาเรียกว่าคู่ชีวิตที่ดีต้องเรียกว่าคู่ชีวิตเลยนะเพราะว่าทำงานร่วมกันมา เนอะ ใช่ค่ะ
ทำมากี่ทำมาหกปีแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ อืม ก็น่าชื่นใจนะคะ
ลูกค้าก็เยอะมากเลยตอนนี้ค่ะ ขายได้มากที่สุดเคยนับไหมว่าขายได้สักกี่จาน
พี่ไม่มีเวลานับเลย เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ขายได้ทั้งวันนะคะ อยากจะกลับไปเปิดร้านเสริมสวยไหม
ไม่แล้วค่ะ คือยึดอาชีพนี้แน่นอนเลย อย่างหนึ่งที่เห็นในร้านนี้คือความสะอาด แน่นอนเลยค่ะ
หน้าเตาสะอาดมากจริงจริงนะฮะพี่ติ๋วเขาดูแลทุกอย่างดีจริงเลยนะฮะ
สำหรับคนที่อยากจะมาทานเนี่ยจะเดินทางมาที่ร้านยังไงบ้าง อ๋อของเราอยู่ใกล้ใกล้กับตลาดน้ำนะคะ
ครับ ครับเข้ามามีที่จอดรถสะดวกสบาย ฉิมพีสองค่ะ ประมาณ สามสิบสี่สิบ คันด้านหลังเลยค่ะ
สบายสบายเลย ร้านเปิดปิดกี่โมงครับ สบายสบายเลย เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ทุกวัน มีวันหยุดอาทิตย์ที่สองของเดือนนะคะ เป็นวันพฤหัสกับวันศุกร์นะคะ
พฤหัสกับศุกร์ ค่ะ ที่สองของเดือนจะหยุด พักผ่อน ค่ะ ค่ะ
รองว่าคุณจะไม่ผิดหวังกับก๋วเนื้อร้านนี้ครับวันนี้ขอบคุณมากมากครับพี่หมวย

มีวันหยุดเอ่ออาทิตย์ที่สองของเดือนค่ะเป็นวันหยุดเอ่ออาทิตย์ที่สองของเดือนค่ะ
มีวันหยุดเอ่ออาทิตย์ที่สองของเดือนค่ะ
มีวันหยุดเอ่ออาทิตย์ที่สองของเดือนค่ะ
มีวันหยุดเอ่ออาทิตย์ที่สองของเดือนค่ะ
มีวันหยุดเอ่ออาทิตย์ที่สองของเดือนค่ะ
มีวันหยุดเอ่ออาทิตย์ที่สองของเดือนค่ะ
มีวันหยุดเอ่ออาทิตย์ที่สองของเดือนค่ะ

มีวันหยุดเอ่ออาทิตย์ที่สองของเดือนค่ะ

มีวันหยุดเอ่ออาทิตย์ที่สองของเดือนค่ะ

ชิมกันยังไงซะคงต้องขอพื้น

บ้างเพราะก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงร้าน
นี้บอกเลยว่าชามเดียวเอาไม่อยู่เพราะ
มันจะอร่อยจับใจจนต้องสั่งมาทาน
อีกหลายชามอ้าวถ้าไม่เชื่อก็ตาม

นะคะ สวัสดีครับ

ยำตำลึงเจ๊เกดนะครับผมเขาบอกว่าขาย

ปีห้าหนึ่งค่ะ ปัจจุบันก็รวมเกือบเก้า
ปีแล้วเกือบเก้าปีแล้วไปเอาสูตรก๋วยเตี๋ยว
จากไหนอะ ครับ ก็เป็นสูตรของแม่แฟนค่ะ

จากงานมาขายก๋วยเตี๋ยวอืมแล้วก็

แฟนค่ะเราก็เอาสูตรเนี้ยมาออกกันเถอะค่ะ

ดีกว่าใช่ค่ะแรกแรกขายดีไหมแรกแรกเหรอคะ
ก็วันแรกขายมันยังเงียบ

โมชั่นกินสี่แถมหนึ่ง เรียกลูกค้า เรียกคน
มาก่อนลองชิมค่ะพอคนมาชิมแล้วเขาว่าไง
ก็ปากต่อปากค่ะท่านี้ก็เริ่มเข้า
มาเรื่อยๆเรื่อยๆก็เริ่มเยอะขึ้น
เยอะขึ้น ขายอยู่กี่เดือนเลยคน
แน่นร้านเนี่ยประมาณสี่เดือนค่ะสี่เดือน

ก็มีค่ะก็มาทำเอาเองใหม่เรื่อยเรื่อยอืม

อืมปัจจุบันนี้วันหนึ่ง

ประมาณสามร้อยค่ะ สามร้อยจานต่อวันนี่สบาย

เมนูเด็ดของที่นี่ก็คือจะเป็นกระดูกเล้งต้มแซ่บค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเลยไม่ต้องปรุงคือ

ทานได้เลยทานได้เลยสองอย่างนี้ทานคู่กัน

เอาละครับได้ยินแล้วนะครับว่าสูตรเด็ดคืออะไรนะฮะเดี๋ยวเราขอบุกเข้าไปในครัวนะ

บุกเข้ามากันถึงในครัวนะครับเรามาดูสูตรเด็ดของน้ำซุปก่อนดีกว่า

จะเป็นกระดูกนะคะ ครับกระดูกอะไรเอ่ยที่ใส่กระดูก
เป็นซี่โครงซี่โครงอ่อนค่ะแล้วใส่อะไรอีกครับ
แล้วก็กระเทียมรากผักชีรากผักชี
เกลือเกลือพริกไทยค่ะพริกไทยเท่านี้
ค่ะต้มประมาณกี่ชั่วโมงถึงใช้งานได้
ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ น้ำต้องเดือดตลอดเวลาจะได้เปื่อยเร็ว
จะได้เปื่อยเร็วนะวันวันหนึ่งใช้กระดูกสักกี่กิโล
อันนี้ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้าพอเลย
ค่ะ ทั้งวัน. อยู่ได้ทั้งวัน
เติมน้ำเรื่อยเรื่อยมีเล้งอีกหม้อหนึ่งค่ะเล้งอีกหม้อ
เป็นกระดูกใหญ่เหมือนกันยี่สิบห้าโลเหมือนกัน ยี่สิบห้าโลเหมือนกัน
เจ๊เกดแอบบอกเคล็ดลับในการต้มกระดูกอ่อนและกระดูกเล้งของที่ร้านว่าเราจะไม่ปล่อยทิ้งไว้ในน้ำร้อน แต่พอสุกได้ที่นะคะ
ก็จะตักออกไปพักไว้อีกหม้อที่ทำอย่างนี้ก็เพื่อจะให้เนื้อเนี่ยไม่เปื่อยยุ่ยจนเกินไปค่ะ
ไม่อย่างนั้นนะคะเนื้อจะหลุดออกจากกระดูก แต่เห็นกระดูกอ่อนและกระดูกเล้งเยอะขนาดนี้บอกเลยนะคะว่าเที่ยงเที่ยงก็หมดแล้วล่ะค่ะ
เพราะออเดอร์กระดูกอ่อนและกระดูกเล้งเนี่ยแฟนตัวจริงเขายกหูจองกันตั้งแต่สายๆแล้วล่ะค่ะ
มาดูเส้นกันบ้างดีกว่าวันนี้มีเส้นอะไรบ้างครับ บะหมี่ เส้นใหญ่ เกี๊ยวอี เส้น เส้นบะหมี่ค่ะ เส้นใหญ่ เกี๊ยวอี วุ้นเส้น แล้วก็เส้นเล็กค่ะ
เส้นอะไรขายดีสุดจ๊ะ บะหมี่กับเส้นเล็กวันหนึ่งใช้กี่กิโล บะหมี่กับเส้นเล็กค่ะ
บะหมี่สิบโลเส้นเล็กสิบโลค่ะ ลักษณะเส้นบะหมี่ของเราจะต้องเป็นยังไง
คือจะต้องเป็นเหลืองเข้มเข้มหน่อยค่ะแล้วก็จะมีแป้งเกาะนิดหน่อย ใช่ค่ะ เวลาลวกมันต้องเหนียวนุ่ม
แล้วเป็นเส้นใหม่ทุกวัน เรารู้เส้นแล้วส่วนผสมอื่นมีอะไรบ้างครับ ใช่ค่ะสดทุกวัน
ตรงนี้มีอะไรเอ่ยตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องก๋วยเตี๋ยวต้มยำชามหนึ่งจะมีตับมีหมูชิ้นค่ะ
แล้วก็ปลาเส้น อืม ไส้หมูสับ เขาบอกว่าตับที่นี่นุ่มมากเลยเรามีวิธีการทำยังไงให้มันนุ่มแบบนี้
ตอนเวลาเราลวกเราลวกปุ๊บเราเทน้ำออกออกปุ๊บเราใส่น้ำแข็งค่ะแล้วก็คน แล้วเราก็เทออกที
มันก็จะกรอบ มันจะกรอบนอกนุ่มในค่ะ มันจะกรอบ อ๋อเนี่ยเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ
เห็นหมูนุ่มๆแดงๆดูน่ากินน่ากินขนาดนี้บอกเลยว่ารสชาติไม่ธรรมดานะจ๊ะ
เพราะว่าพี่เกดเขาต้องปรุงรสด้วยซอสและพริกไทยแล้วก็หมักทิ้งไว้ข้ามวันข้ามคืน
เพื่อให้รสชาติซึมเข้าไปในเนื้อหมูจนได้หมูหมักที่รสชาติอร่อย
เนื้อสัมผัสนุ่มละมุนลิ้นจนตอนนี้บอกเลยว่าน้ำลายแตกฟองแล้วล่ะค่ะ
ในส่วนผสมของต้มยำมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีน้ำตาลถั่วคั่วเองพริกคั่วเองคั่วเองคั่วใหม่สดทุกวันค่ะครับผม
แล้วก็น้ำปลาน้ำมะนาวแท้ค่ะ

มันจะหอมใช่ไหมใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี่ยังไม่เที่ยงคนก็ต่อแถวยาวเป็นหางว่าวขนาดนี้
ขณะที่ว่าท้ายแถวไปอยู่ที่ถนนบรมราชชนนีกันแล้วล่ะค่ะ
พูดเวอร์เกินไปต้องขอโทษทีนะคะคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าในระหว่างที่พี่เกดกำลังโชว์ฝีไม้ลายมือ
ก็ให้เฮียเขาไปต่อแถวรอคิวก่อนแล้วกัน
ช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อห้ามเปลี่ยนช่องหนีไปไหนกันล่ะ